มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเดินใช่ไหม

พ่อค้าแม่ขาย ตั้งร้าน อ่า

โอ้โหป้ายรถเมย์เป็นของส่วนรวมนะแต่โดนยึดมาแบบนี้แล้วครับ
โอ้โหมีทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เครื่องปรุงอาหารอะไรมาครบเลย
ใครเดินผ่านก็นึกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ตั้งวางบนทางเท้าเรียงรายใต้หลังคาป้ายรถเมย์ภาพนี้

สวัสดีวันหยุดครับประเทศขอนแก่นขอส่งประกวดความเน่าบ้างครับ
วันนี้ขายแม่มตรงป้ายรถเมย์เลยง่ายดีมีกำบังที่วางของครบ
ง่ายสบายคนไทยพี่น้องกันเอง
ให้พิกัดมาด้วยครับพิกัดถนนกลางเมืองเทศบาลนครขอนแก่น
กิจกรรมเทศบาลโอ้โหงานนี้ใครเห็นก็อึ้งฮะ
ไม่นึกว่าจะเล่นกันถึงป้ายรถเมย์เลยนะ
แต่ว่าพอชี้เป้าแบบนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครขอนแก่น
ทำงานกันว่องวัยครับหลังทราบเรื่องไม่นิ่งนอนใจ

พบว่ามีการตั้งโต๊ะตามที่ปรากฏในโซเชียลจริง
แล้วก็ใช้ป้ายรถเมย์เป็นจุดตั้งโต๊ะเก้าอี้บริการลูกค้า
ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจก็เลยว่ากล่าวตักเตือนครับ

เอาเก้าอี้เอาโต๊ะออกไปจากป้ายรถเมย์และทางเท้า
แล้วก็เตือนด้วยนะหากพบว่าทำผิดซ้ำ
เดี๋ยวจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
หลังจากเทศกิจกลับไปแล้ว
ในช่วงเย็นครับทีมข่าวลงพื้นที่ลองไปดูซิ
ป้ายรถเมย์แห่งนี้ยังมีหรือเปล่า

พ่อค้าแม่ขายก็ไม่ได้เอาโต๊ะหรือเอาเก้าอี้เนี่ย

แล้วคนก็สามารถจะเดินสัญจรได้ตามปกติครับ